และอีกหนึ่งคุณแม่ค่ะพี่ออนอนงปัญญาวงศ์โอ้โหบอกเลยว่ากลับมาครั้งนี้ปังสุดอะไรสุด
ฟาดละครสี่เรื่องรวดนะคะคุณผู้ชมในชีวิตจริงก็เป็นคุณแม่
พอมารับละครก็เป็นคุณแม่เหมือนกันแต่เป็นคุณแม่ครั้งนี้เนี่ย
เป็นคุณแม่ของคุณมัมอีกทีนึงก็คือเป็นคุณแม่ของคุณพลอยเชอร์มานค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าร่วมงานกับคุณพลอยเชอร์มานเนี่ยโอ้โหราบรื่นดีไม่มีปัญหา
แถมยังเอ่ยปากชมด้วยว่าคุณพลอยเนี่ยน่ารัก
ส่วนสถานการณ์โควิดสิบเก้าเจ้าตัวบอกว่าเป็นห่วงลูกชายเหมือนกันนะ
โชคดีที่ปิดเทอมนะคะแต่ว่าตอนนี้คนโตก็คือต้องแบบมีไปฝึกซ้อม
เพราะว่าจะต้องปีหน้าต้องเรียนรอดออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พยายามเฝ้าระวังด้วยกันเองด้วยค่ะ
อย่างวันนี้นี่โอ้โหคุณพ่อค่ะเขาเรียกแดดแซมนะคะ
เอาแอลกอฮอลมาแจกคนละหลอดเลย
ถ้าเราไปที่แบบว่าชุมชนหรืออะไรอย่างนี้เราก็มีแมสมีอะไรอย่างนี้ค่ะป้องกัน
แล้วก็เวลา จะทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ได้ล้างมือก็ต้องมีกระดาษเปียก
มีแอลกอฮอลมีอะไรคืออย่างน้อยก็ป้องกันตัวเอง
ก็ต้องดูแลป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ไม่ใช่แค่เด็กผู้ใหญ่อย่างเราเราเองเนี่ยก็ต้องป้องกันดูแลตัวเองให้ดีที่สุด